ก็ได้ร่วมกันเรียบเรียงทำนอง
รวมถึงขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างนะคะ

ทั้งน้ำตา แล้วก็นักร้องกลุ่มนี้

ว่าตั้งใจทำสิ่งที่ตัวเองถนัด
เพื่อแสดงความจงรักภักดีอย่างสุดหัวใจค่ะ
นี่ก็คือบทเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ
ที่ขับร้องด้วยน้ำเสียงที่ภัยร้อจับใจ
ของกัญญพัฒน์ศรีนรงค์ชยานุวัฒน์
ที่ทราบซึ้งแล้วก็ดังกล้องไปในหัวใจของคนไทยหลายคนนะคะ

ก็ไม่อาจที่จะกลั้นน้ำตาแห่งความอาลัยไว้ได้ค่ะ
เพราะว่าเธอและครอบครัวรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทยตลอดมานะคะ

เป็นการรวมตัวกันของเหล่าศิลปินนักดนตรีคลาสสิก เจ็ด คน
แสดงพลังบันเลงเพลงสันเสริญพระบารมีออกมาอย่างจับใจ
พวกเขาหวังนะคะว่าจะทำสิ่งที่ตัวเองถนัด
ก็คือเรื่องของเสียงเพลงถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุด
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีค่ะ
เกิดมาไม่เคยร้องเพลงแล้วร้องไห้ไปด้วย ในในมาก่อนในชีวิต
แต่ครั้งนี้เป็นการร้องไห้ที่ที่เราเศร้ามาก
เพราะเราสูญเสียสิ่งอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย
นอกจากความจงรักภักดีแล้วก็เสียงเพลงที่เทิดทูนท่านนะคะ
ซึ่งคลิปวิดีโอขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

ชื่อว่าเพลงคลาสสิกจีบคนกรุงเทพ
มีการเผยแพร่มาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม

ก็มีกระแสตอบรับจากผู้ชมเป็นจำนวนมากค่ะ
จนกระทั่งตอนนี้เข้าไปดูเนี่ยนะคะ
มียอดวิวสูงถึงสามล้านเก้าแสนครั้ง
แล้วก็ถูกแชร์ไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ครั้ง
ทุกคนก็ตั้งใจนะคะว่าต่อจากนี้
น้อมนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

เผยแพร่ให้ดังกล้องในหัวใจของชาวไทย
และชาวโลกตราบนานเท่านานเลยล่ะค่ะ